ครับวันนี้เราไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะฮะ
เรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ของน้องที่เป็นเด็กผู้หญิงวัยสิบเอ็ดปีคนหนึ่งที่พระนครศรียุธยาเนี่ย

เรื่องการฉีดวัคซีนให้กับลูกสาว
ฉีดให้โดยโรงเรียนก็มีหมอมีแพทย์อะไรเข้ามาฉีดให้นั่นแหละนะครับ
คือต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยโดยปกติแล้วถ้าเป็นไข้ตัวร้อนเนี่ยเขาจะไม่ฉีด

อันนี้โดยหลักการทั่วไปนะแต่ว่าจะตรวจสอบแบบไหนอะไรยังไงนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
วัคซีนมะเร็งปากมดลูก ป้องกันเนี่ยมะเร็งปากมดลูกฉีดสำหรับผู้หญิงอันนี้มีแล้ว

มีแล้วนะฮะแล้วถ้าได้ผลดีเนี่ยต้องฉีดก่อนที่เด็กเนี่ยจะมีประจำเดือน
ใช่ค่ะจะได้ผลค่อนข้างดีมากนะคะ
แต่หลังจากนั้นก็ฉีดได้แต่ผลอาจจะไม่ค่อยดีมากนัก
ถูกต้องสักสิบถึงสิบห้าปีเนี่ยอันนี้จะได้ผลดี

โรงเรียนเขาก็มีบริการฉีดให้ฟรี

อย่างโรงเรียนที่เกิดเหตุตรงนี้ที่คุณพ่อคุณแม่เขาออกมาร้องขอความเป็นธรรม

น้องคนนี้นะฮะนี่คุณพ่อคุณแม่โอ้โหวันรดน้ำศพนี่ร้องไห้

คุณพ่อชื่อนายสุรพฤษสุขะอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
พ่อเป็นคนโพสต์เองนะฮะบอกว่าลูกสาวเด็กหญิงอริสลาหรือว่าน้องครีมอายุสิบเอ็ดปีเสียชีวิต
ซึ่งขอความเป็นธรรมหน่อยอยากรู้สาเหตุที่แท้จริง
เพราะ ลูกสาวเนี่ยเสียชีวิตเนื่องจากโรงเรียนให้หมอมาฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกให้

โดยที่ไม่ตรวจวัดไข้ก่อนฉีดวัคซีนให้ลูกสาวทำให้ลูกเสียชีวิตเมื่อสามสิบสิงหาคม นะฮะ
คุณพ่อเนี่ยบอกกับเราอย่างนี้นะฮะวันนี้เราไปที่วัดนะครับที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพน้องนะครับ
วัดโพทองหนองจิกตำบลกระทุ่มอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ

วันนี้ที่หน้าโรงศพก็นำตุ๊กตามีตุ๊กตาแมวสีชมพูมาตั้งเอาไว้เพราะว่าน้องครีมก็ชอบสีชมพูนะ
ของไหว้ก็เป็นของที่น้องชอบทั้งนั้นนะครับขนมทาโกยากิน้ำจับเลี้ยงที่น้องชอบดื่มนะครับ
คุณพ่อกับคุณแม่นะของน้องครีมก็ยังโศกเศร้าอยู่นะครับเพราะว่าน้องครีมคือลูกสาวคนเดียวต้องมาเสียชีวิต
บอกว่าปกติน้องครีมจะอยู่กับอาแล้วก็ย่าเพราะพ่อกับแม่ไปทำงานอยู่อีกที่นึง
เหตุการณ์เป็นอย่างนี้เช้ายี่สิบแปดสิงหาคมวันศุกร์ที่ผ่านมา อาไปส่งน้องครีมที่โรงเรียนตอนไปก็อาการปกติ
ทีนี้พอบ่ายสอง ที่โรงเรียนเขามีฉีดวัคซีนมีเจ้าหน้าที่มาฉีดให้ป้องกัน
มะเร็งปากมดลูกเป็นเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางนา
เพื่อนเด็กนักเรียนหญิงชั้นปหกเขาก็ไปฉีดกันห้าคนเพื่อนน้องครีมนะห้องเดียวกันนะ
แต่อันนี้พ่อบอกนะ ทางโรงเรียนหรือว่าเจ้าหน้าที่ก็แล้วแต่ไม่มีการตรวจวัดไข้ก่อน
ครีมเนี่ยเขาตัวร้อนตอนบ่ายหลังจากตื่นมาตอนพักเที่ยง ก็ฉีดไป
พอตอนเย็นแม่มารับน้องครีมกลับบ้าน น้องครีมมีอาการปวดแขนจุกอกเวียนหัวและอาเจียนไปหนึ่งรอบ
เช้าวันเสาร์เช้าวันต่อมาเจ็ดโมงเช้า ส่งน้องไปเรียนตามปกตินะครับ
น้องบอกไปไหวเพราะชอบไปโรงเรียนวันนั้นเขาคงมีเรียนอะไรของเขาแหละแม้จะเป็นวันเสาร์นะ
แต่หนึ่งชั่วโมงให้หลังครูพาน้องครีมมาส่งที่บ้าน บอกว่ามีอาการเหมือนเดิมจุกอก เวียนหัวแน่นอะไรไปหมด
ทีนี้ มันหนักขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าพ่อบอกว่าทีนี้ปากเริ่มซิดด้วยก็เลยรีบพาไปโรงพยาบาลมหาราช
หมอก็ซักอาการนะฮะก็บอกไปทุกอย่างหมอตรวจให้หาเชื้อไข้เลือดออกไม่พบจ่ายยาให้กลับบ้าน
จนเที่ยงถึงตีหนึ่งของวันที่สามสิบสิงหาคมน้องหนาวสั่นอาเจียนหนักหมดสติในห้องน้ำ
พาไปหาหมออีกครั้งหมอพยายามปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแต่สุดท้ายไม่ไหวฮะน้องเสียชีวิต

ไปดูในห้องน้ำน้องแบบฟุบไปแล้วอะ อ่อนแรงหมดแล้วอะเราก็มันไม่ไหวเราเห็นอย่างนั้นอะเราก็พารีบพาไป ใช่เราก็ปั๊มหัวใจ พาไปส่งโรงพยาบาล พ่อกับแม่บอกนะคะว่าจะเลื่อนการเผาศพน้องออกไปจนกว่าจะมีการพิสูจน์ให้ชัดเจนนะคะ
เพราะว่ายังติดใจค่ะครอบครัวยังทำใจไม่ได้เพราะว่าวันเกิดน้องใกล้จะถึงแล้ว

สั่งเค้กเสื้อผ้าตุ๊กตาสีชมพู หน้าจอโทรศัพท์ใหม่เพราะว่าของเดิมแตกที่น้องอยากได้ครับ
จัดงานวันเกิดนะคะแต่กลายเป็นว่าน้องมาจากพ่อกับแม่ไปแบบนี้
ผมไม่ได้สงสัยว่ายาเพราะว่าถ้ายาเป็นที่ยาเด็กต้องเป็นทุกคน

อยากอ้วกอยากเนี่ยพูดอยู่สามคำ
บ่ายสองฉีดยาโดยที่ไม่มีการตรวจก่อน
ไม่มีการตรวจว่ามีไข้หรือเปล่า
ว่าเด็กทุกคนมีอาการไงบ้าง
ละเลยครับว่าแพทย์ไปกันสามคน

ก็อยากได้ความชัดเจนมากกว่านี้ครับ
แล้วก็ความจริงตรงไปตรงมายุติธรรมครับ
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อยากให้มารับผิดชอบ

พาลูกไปผ่าพิสูจน์แล้วก็ยังไม่ได้ผล

ก็เดินทางมาเคารพศพน้อง
แต่ไม่มีใครให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ทีมข่าวไปที่โรงเรียนเลยนะคะ
ก็เฝ้าดูอยู่สักพักหนึ่ง
สุดท้ายผู้มนุยการโรงเรียน
ก็ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นกับนักข่าว
ซึ่งก็มีทางรองผู้มนุยการสำนักงานเขตพื้นที่
การศึกษาปฐมศึกษาเขตหนึ่งอายุทยาอยู่ด้วย
บางช่วงบางตอนก็เหมือนกับพยายามจะตอบคำถามแทนผอโรงเรียนนะคะ คำตอบที่ได้มาก็คือการฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นไปตามแผนเฝ้าระวังมะเร็งปากมดลูกของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางนา
ครั้งแรกคือ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
และครั้งที่สองก็คือนี่แหละค่ะยี่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมา
เราเราก็จะไอ้นี่แล้วค่ะพาไปอนามัยค่ะ
เราเราก็จะแจ้งก็คือพาไปอนามัยเลยก่อนอันดับแรกอะค่ะ

อันนี้เราเราก็ไม่ได้อยู่ด้วยอะค่ะ
ในส่วนของถ้าน้องเนี่ยมีไข้และเล็ดลอดผ่านการตรวจตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ยโรงเรียนมองว่าส่วนนี้โรงเรียนบกพร่องด้วยไหมคะ โรงเรียนดำเนินการตามมาตรการนะคะ ค่ะเข้าใจค่ะแต่ว่าน้องเนี่ย
เล็ดลอดเข้าไปเมื่อกี้ท่านผอก็ยอมรับแล้วว่าอาจจะมีการเล็ดลอดเข้าไป มันถึงถึง แต่แต่

ใช่ไหมคะว่าน้องอาจจะมีการเล็ดลอดเข้าไป

แล้วพฤติกรรมตอนเช้าอาการของน้องตอนเช้าอย่างนี้ค่ะ

แล้วปกติมาตรการโควิดของสถานศึกษาก็คือมีการตรวจคัดกรอง
มันก็ต้องกันกองจากผู้ปกครองอยู่แล้ว

ทางแล้วเราก็คือพยายามตั้งใจดูแล
ลูกนักเรียนเต็มที่อยู่แล้วล่ะค่ะในโรงเรียน
ถ้าปกติเราเห็นเด็กเป็นไข้หรืออะไร

ใช่แต่เด็กคนนี้คือไม่เป็นอะไร

ก็คือปกติล่าเริงปกติเหมือนเด็กคนอื่นไงคะ
ที่ฟังเบื้องต้นนะขณะนี้ก็คือทางโรงเรียนก็บอกว่าก็

ใช่ค่ะอ้างว่าน้องก็ไม่ได้มีอาการไข้

ตรวจวัดอุณหภูมิอยู่แล้วอ้างแบบนี้นะคะ
ส่วนถึงเวลาที่เจ้าหน้าที่มาฉีดวัคซีนให้ก็เป็นเรื่องของการดำเนินการของทางเจ้าหน้าที่

ทางเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมโรค

ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผอโรงเรียนแล้วนะครับ
แล้วก็ไปถามข้อมูลจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตะบนบางนา
ผู้ที่ไปฉีดวัคซีนให้แล้วนะครับ
เดี๋ยวรอสรุปเรื่องอีกทีนึง

เพื่อให้ตำรวจเนี่ยช่วยตรวจสอบ
แล้วก็หาสาเหตุการตายของลูกสาวเขาให้

การรวบรวมข้อมูลจากการสอบสวนทุกหน่วยงานทั้งหมด
รวมทั้งรอผลชนะสูตรศพของเด็กอย่างแท้จริงด้วยเนี่ย
คาดว่าจะใช้เวลาประมาณสามสิบวัน